คุณผู้ชมครับเรื่องของเสียแป้งนาโนตเนี่ยนะฮะ
วันนี้ผมได้คุยกับทนายความของเขาแล้วเป็นทนาย
ในคดีที่เขาหนีไปอยู่เนี่ย อ๋อคดีที่ว่าโดนตัดสิน
จำคุกสิบยี่สิบปีเนี่ยเหรอคะแล้วเป็นประเด็นอะ คดีนี้เลย
ก็คือว่าที่ร้อยตรีชัชวานบำรุงวงนะฮะได้คุยในรายการเปิดปากกับภาคภูมิ
นี่คือท่านนี้ คือทางทนายชัชวานบอกงี้ ยังไงสิ ค่ะ
ก่อนอื่นก่อนเนี่ย เสียแป้งไม่ใช่นักโทษชาย ไม่ใช่
เป็น ผู้ต้องขัง ผู้ ต้องขัง ชายเ พราะคดี เนี่ยที่ถูก จำคุก ยี่สิบ ปีเนี่ยถ้า ยังไม่ได้ศาลอาจจะ เลื่อนคดีหรืออาจจะมีการอ่าน คำพิพากษาในคดีที่ สอง นะครับ
อันนี้คือสารชั้นต้น อ๋อยังไม่ได้เป็นนักโทษเด็ดขาด
ยังไม่ถึงดีกา หนีไประหว่างรอฟังคำสั่งศาลอุทธรณ์ อ่า ค่ะ
คือผมก็ไล่ว่าเออมันเกิดอะไรยังไงขึ้นดีเลยจะได้รู้ว่าเออมันยังไง
ว่าเสียแป้งเขาอัดคลิปมาสองคลิปใช่ไหมหลังจากหนีไปอะ
เขาดูอัดอั้นมากอะ บอกไม่เป็นธรรมอย่างนั้นไม่เป็นธรรมอย่างนี้
พวกที่ร่วมกันก่อเหตุในวันนั้นจะชื่ออะไรก็แล้วแต่เนี่ย
ถ้าไม่ถูกดำเนินคดีเนี่ยยังลอยนวลอยู่ผมไม่ยอมมอบตัวยอมตายดีกว่า
นายชัชวานบอกว่าคือก่อนหน้านี้เขาเคยรู้จักเสียแป้ง
ที่พัทธลุงอะนะนายชัชวานก็เป็นทนายของกลุ่มทนายใจดีอยู่ทางภาคใต้
เสียแป้งเนี่ยเคยให้ช่วยทำคดีเกี่ยวกับเรื่องที่ดิน

จนกระทั่งเวลาผ่านมาถึงปี
มันก็มีเหตุการณ์ที่ว่าเสียแป้งบอก
อัยการ บอยโทร ให้ตาม ไปช่วยนายจรวดอะไรพวกนั้น อ่า พิสูจน์เหมือนที่ท่านบอกตามหลักการอยู่แล้วครับว่า ถ้าบอกสิ่งนี้ผิดกฎหมายผมก็ไม่ เห็นด้วย อยู่แล้วครับ จะให้ ให้ทำ ในสิ่งที่ ผิดกฎหมายแต่ถ้า ที่ถูกกฎหมายได้หรือ อย่าง น้อยมีการตรวจสอบครับ ที่บอกว่าเหมือนกับว่าเป็นถูกหลอกให้ไปอะแล้วสุดท้ายกลายเป็นเขาไปเป็น ไปเป็นเหยื่ออย่างเงี้ยเอาเป็นว่า ไอ้เคสเนี้ยคดีเนี้ยตอนชั้นพนักงานสอบสวนตอนชั้น
การ เสีย แป้งไม่ได้เรียกใช้ บริการทนาย ชัชวาลอะไรเลย เพราะ เหมือนกับในคลิปที่เสียแป้งบอก เสีย แป้งเขา เขา คิดว่ายัง ไงเขาต้อง หลุดคดีแน่ ๆอ่าไม่จะด้วยเรื่องอะไรก็แล้วแต่ไม่รู้มีการรื้อฟื้นคดี หรือมี การ มีช่องว่างทางกฎหมาย ที่ที่เรา สามารถที่จะรื้อฟื้นคดี ได้อยู่แล้ว ซึ่งซึ่งท่านก็ได้เรียนไว้แล้ว ว่ามัน มีกฎหมาย ที่จะรื้อฟื้นคดีได้อยู่แล้วถ้า รัฐบาลทำค่ะอืม อะเขารอดแน่
เอาเป็นว่าเขาเชื่อว่าเขาต้องหลุดคดีแน่
แต่ปรากฏว่าชั้นอายการ

องศาลฮะ โดนคนเดียว พอเรื่องไปขึ้นชั้นศาลเนี่ย เดียวเลย
มันก็เข้าสู่กระบวนการแล้วใช่ไหม ญาติของเสียแป้งก็ติดต่อมา อืม
ยังทนายชัชวานว่าช่วยเป็นทนายให้หน่อยเพราะเสียแป้งไม่ได้ประกันตัว
สุดท้ายเนี่ย พอถึงในชั้นศาลชั้นต้นเนี่ยศาลท่านลงฮะ
คือสารพิพากษาจำคุกยี่สิบกว่าปียี่สิบปีสิบหกเดือนระหว่างนี้ก็สู้อุทธรณ์ต่อ
แล้วเสียแป้งก็พยายามขอประกันตัวนะฮะตั้งแต่ตอนที่รอฟังสารชั้นต้นอะไรพวกนี้
จนเวลาผ่านมาถึงศาลชั้นอุทธรณ์เนี่ยฮะรอฟังสารชั้นอุทธรณ์
ไม่เคยได้ประกันตัวเลย เขาก็อยากออกไปเพราะว่าเมียเขาเพิ่งคลอดลูกลูกเล็ก ค่ะ
อยากออกไปงานศพพ่อ ทนายชัชวานบอกว่าเนี่ยระหว่างนี้มันคือการการรอฟังศาลอุทธรณ์
แล้วมันมีคดีอื่นที่จะรอฟังคำพิพากษาด้วยนะฮะซึ่งทนายชัชวานก็เป็นทนายให้
แต่สุดท้ายนู่นแล้วฮะยี่สิบสองตุลาคม ทนายชัชวานบอกว่าผมก็ตกใจอยู่ดีๆเอาหนีออกจากโรงพยาบาลไป อืมค่ะ
ทีนี้ไอ้คลิปสองคลิปที่ออกมาเนี่ยนะฮะที่เขาเรียกร้องขอความเป็นธรรมอะไรพวกนี้
วันนี้ผมได้คุยกับทางนายกองตรีดรธนกิจจิตอารีรัฐ ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำรองนายกมนตรี ค่ะ
ที่ดูแลศูนย์รับเรื่องราวร้องทุกข์ของทำเนียบรัฐบาล เชิญท่านธนกิจมา
เพราะว่าท่านธนกิจเนี่ยเคยเป็นเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
เรื่องไม่ได้รับความเป็นธรรมอะ ท่านธนกิจบอกว่าไปตรวจสอบย้อนหลังแล้ว ที่ส่งมาเนี่ยมีสองเรื่อง ยังไงสิ มีไหมคะ สองเ
ซึ่งดำเนินการตรวจสอบอะไรเข้าสู่กระบวนการหมดแล้ว
หนึ่งก็คือเรื่องที่ว่าผู้ต้องขังในเรือนจำหรือจะเป็นนักโทษอะไรก็แล้วแต่
เขาร้องตำรวจนายหนึ่งว่าไปรีดเงินยาเสพติดเขาสามร้อยกว่าคน
เสียแป้งเนี่ยมีเซ็นชื่อรวมอยู่ในนั้นด้วย กับอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องที่เสียแป้งร้องมาว่า
อาหารแพงอะไรแพงอะไรในเรือนจำอะไรพวกเนี้ย มีแค่นี้ มีแค่นี้ ไม่ได้มีประเด็นที่เขาพูดเลย
ไม่มีเรื่องนี้ที่อยู่ในคลิปตรงนี้เลยว่า ถูกหลอกไปหักหลังพวกที่ร่วมก่อเหตุหกเจ็ดคนทำไมโดนอยู่คนเดียว
ถ้าเกิดพวกนี้ไม่โดนด้วยยังไงไม่มามอบตัวอันนี้ไม่เห็นมีไม่ยังไม่มีหนังสือยื่นมาเลย

ทนายชัชวานบอกว่าหลังจากเสียแป้งเปิดเผยคลิปวันศุกร์กับวันเสาร์
ญาติเสียแป้งติดต่อมาที่ทนายชัชวานบอกเสียแป้งอยากยื่นพวกนี้เป็นลายลักษณ์อักษร
อยากส่งเป็นทางการเป็นเอกสารให้รัฐบาลช่วยดำเนินการ
ส่งถึงรัฐบาลเลยนะไม่ส่งถึงตำรวจไม่ส่งถึงอายการ

ทนายชัชวานกำลังคุยกันอยู่นะคุณอรัชพร ท่านผู้ชมคุยคุยอยู่ในรายการเนี่ย ค่ะ
ทนายชัชวานบอกตั้งแต่ก่อนเข้ารายการแล้วบอกเนี่ยผมก็ไม่รู้เขาจะส่งมาเมื่อไหร่

นั่งคุยอยู่ธนาชัชวัลบอกผมโทรศัพท์เข้าผมขอออกไปแป๊บนึง

ขออนุญาตไปรับเอกสารก่อนนะครับขออนุญาตนะครับ

ก็ยังไม่รู้ว่าเป็นเอกสารอะไรนะครับน่าจะเป็นเอกสารที่ที่ได้คุยไว้นะครับ
ก็ นี่ครับเป็นเอกสารเอกสารนี้ครับ เป็นเอกสารปิดผนึกฮะให้คุณพัก
อ๋อที่พี่บอกว่าเสียแป้งจะให้ญาติส่งส่งมาให้เนี่ย แล้ว ครับครับ น่าจะเป็น

เรื่องส่งมอบพยานหลักฐานและหนังสือร้องขอความยุติธรรม
เรียนนายกรัฐมนตรี รองนายกรัฐมนตรีนายสมศักดิ์เทพสุทินนายกถึงท่านเศรษฐาด้วยนะ
อ้างถึง กรณีผู้ต้องขังชายชาวลิตทองด้วง วงเล็บเสียแป้ง

อ้างถึงก็น่าจะเป็นกรณีน่าจะเป็นหนังสือน่าจะ
ถ้าอย่างนี้อ้างถึงก็น่าจะเป็นเคสของตัวเสียแป้งเอง
เคสเสียแป้งแน่แต่แต่เสียแป้งจะส่งเองเลยหรือว่าญาติพิมพ์ให้หรืออะไรยังไง

แต่ปิดมานะ ได้ได้ ปิดผนึกมานะ เดี๋ยวผมขอรับหนังสือ
ทนายชัดทนายของเสียแป้งแล้วกันผม รับตรงนี้เลยนะ ก็
ก็ขออนุญาตเป็นเป็นเป็นสกีพยานนะครับว่าผมได้ยื่นหนังสือให้แล้วนะครับ
ผมได้ยื่นหนังสือให้แล้วโดยที่ผมก็ไม่ทราบว่าข้างในมันจะมีอะไรบ้างนะครับ
ก็เดี๋ยว แล้วพี่เป็นทนายพี่ไม่อ่านหน่อยเหรอหรือว่ายังไงหรือเดี๋ยวค่อยไปว่ากันอีกทีคงคงไม่ไม่

เพราะว่าอ๋อเขาถึงเขาถึงท่านนายกถึงท่าน รองนายก ท่าน สมศักดิ์แล้วก็ผ่านท่านธนกิจ ไม่ได้ถึงผมไม่ได้ ถึงผมนะครับ
ครับครับครับโอเคเดี๋ยวผมผมรับเรื่องนี้ไปตรวจสอบก่อน ครับ
นี่นะฮะคือท่านธนกิจเนี่ยบอกว่าก่อนอื่นเนี่ย
คือรับไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวต้องไปตรวจสอบก่อนว่ามันเป็นเอกสารอะไรยังไงยังไม่ได้อ่านเหมือนกัน
ถ้ามีการเซ็นช่งเซ็นชื่อก็ต้องดูว่าเป็นลายมือชื่อเสียแป้งจริงหรือเปล่า
อีกประเด็นนึงคือต้องดูว่าร้องมาเรื่องอะไร
ถ้าเป็นเรื่องที่ดำเนินการได้ก็ดำเนินการนะ
แล้วจะแจ้งกลับไปยังทนายของเสียแป้งคือทนายชัชวาน
แต่ต้องเป็นเรื่องที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ
ทำมาแบบมีเงื่อนไขแบบนั้นแบบนี้อันนี้ไม่ได้
ทีแรกผมก็เอ๊ะพี่ผมก็อยากรู้ว่าเรื่องอะไร

เขาจ่าหน้าซองทนายยังไม่กล้าเปิดเลย

กับรองนายกคุณสมศักดิ์เทพสุธิน
ก็ต้องไปส่งให้ท่านนายกกับท่านรองนายกก่อน

ถ้าจะมอบหมายว่าท่านธนกิจไปดำเนินการต่อเปิดดูอะไร

แต่เอาเป็นว่าถ้าเสียแป้งเนี่ยอยากจะมอบตัวเนี่ย

ถ้าเสียแป้งกลัวจะไม่ปลอดภัย
หนังสือผมได้รับของคุณคุณแป้งแล้ว
ผมจะตรวจสอบผมจะทำเรื่องที่คุณต้องการ

แต่เขาต้องไม่มีเงื่อนไขอื่นแล้วควรจะมอบตัว

ควรมอบตัวแล้วถ้าเกิดว่ากลัวไม่ปลอดภัย
เดี๋ยวผมจะไปรับตัวให้นะครับ
และอย่างที่บอกการวิสามันจะเกิดขึ้นได้
ก็แต่เมื่อถ้าเขาคิดจะยิงผมเนี่ยเท่านั้นแหละ
นี่คือถ้ากลัวไม่ปลอดภัย

จะถูกวิสามันกรณีเดียวคือถ้าจะยิงผมเนี่ย

แต่กรณีอื่นไม่มีทางแน่นอน

ส่วนเรื่องของการที่เสียแป้งบอก
โอ้โหผมเคยส่งหนังสือร้องทุกข์ไปยังกระทรวงยุติธรรม
ตอนที่อยู่ในเรือนจำอะ นะอ่า อืม
ดูหน่อยนะฮะธนกิจเนี่ยบอกว่ามันมีอยู่สองครั้งนะตรวจสอบแล้ว
เสียแป้งที่ร้องออกมาเนี่ยยี่สิบเมษายนหกห้า
แต่เป็นของผู้ต้องขังรายอื่นด้วยนะฮะสามร้อยกว่าคน
มีเสียแป้งเนี่ยลงนามเป็นพยาน
เรื่องที่ว่าเขาร้องเรียนว่ามีตำรวจนายหนึ่งไปรีดเงิน
เรื่องยาเสพติด สิบเจ็ด ค่ะ

ท่านสมศักดิ์เทพสุธินกับดรธนกิจเนี่ย
พ้นจากตำแหน่งที่กระทรวงยุติธรรมไปแล้ว
ก็เลยลาออกจากตำแหน่งกันเป็นรองวิศนุเครืองามดูแลกระทรวงยุติธรรม
เป็นการร้องเรื่องค่าอาหารของร้านสงเคราะห์
มันแพงกว่าปกติในเรือนจำ
แล้วก็เรื่องผู้ต้องขังรายอื่นเนี่ยถูกทำร้าย
ไม่เกี่ยวกับสองคลิปเหมือนที่เสียแป้งพูดเลย
เอาเป็นว่าวันนี้เขาก็ยื่นหนังสืออย่างเป็นทางการแล้ว

ทนายชัดชวานนะครับทนายของเสียแป้งบอกว่า
เสียแป้งเนี่ยตอนนี้สถานะคือผู้ต้องขังชาย
อยู่ในระหว่างการต่อสู้คดีชั้นอุทธรณ์
คดีที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเมื่อปีหกสอง
ซึ่งตอนนั้นเสียแป้งเนี่ยมั่นใจว่าจะไม่ถูกฟ้อง
จนกระทั่งมกราคมหกห้าเสียแป้งถูกฟ้องศาล

ญาติเสียแป้งก็เลยติดต่อมาหาทนายชัชวาน
ก็เลยรับทำคดีให้แต่สุดท้ายเสียแป้งก็บอกว่า
ไม่ได้ประกันตัว ก็เลยหนีออกไปจากโรงพยาบาลในวันนั้น
รับว่าก่อนหน้านี้เสียแป้ง ไม่เคยติดต่อมาหาเลย
แต่เคยคุยกันระหว่างที่ยังทำคดีกันอยู่
เจอกันในชั้นศาลสืบพยานอะไรพวกนี้
เสียแป้งก็จะพูดระบายความรู้สึก
เรื่องไม่ได้รับความเป็นธรรมทำไมไม่ได้ประกันตัว
ทำไมโดนอยู่คนเดียวลองฟังดูนะฮะ

ควรอย่างยิ่งครับนะครับแต่ว่าเงื่อนไขของเขา
วันนี้ก็เหลือแต่ว่าผมเนี่ยได้ส่งสารไปยังรัฐบาลแล้ว
ที่จะนำเรื่องดังกล่าวนะครับไปพิสูจน์

และผมก็ฟังอยู่เสมอว่าเขาไม่เคยปฏิเสธว่าเขาจะไม่มอบตัว

ชัชวัลนี่ตั้งแต่เสียแป้งเขาเปิดเผยตัวตน

เป็นสิ่งที่ที่ผมพึงปรารถนานะครับ

แต่ผ่านญาติมาแล้วก็เหมือนกับผม

ผมจริงก็ถามว่าเราก็อยากนำกระบวน

แต่ว่าคำถามก็คือว่า
สิ่งที่เสียแป้งเขาอ้างว่ามันไม่ยุติธรรมเนี่ย